แม่ให้อยู่บ้านตามลำพังกับน้องสาว
คนโตอายุสิบสองปีอยู่กับน้องสาว
แต่เพื่อนบ้านมาเห็นพอดีเนี่ยนะคะคนร้ายลักษณะมาแบบนี้
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในห้องเช่า
คนร้ายคือสวมหมวกกระน็อกสีดำสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำกางเกงขายาว
และภาพอีกภาพหนึ่งก็คือจะรับตอนที่คนร้ายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ไปถามเรื่องนี้นะคะ คือหลังจากที่เกิดเหตุแล้วแม่ของน้องที่ถูกเอ่อเข้าไปลวนลามเนี่ย
ไปแจ้งความไว้แล้วตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีก็เลยต้องรีบเข้าไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุพบว่าเป็นห้องแถวสองชั้นแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายเล่านะคะ
บอกว่าอยู่ห้องแถวตรงนี้หนึ่งเดือนแล้วและช่วงวันเกิดเหตุที่ปล่อยให้ลูกสาวสองคนอยู่ตามลำพัง
คือเธอบอกว่าก็ไม่ได้อยากให้ปล่อยนานนะเพราะเธอแค่ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งสามีที่ขนส่ง
อุดรขนส่งอุดรและหลังจากนั้นแวะซื้อกับข้าวที่ตลาดแต่พอกลับมาถึงห้องค่ะ
เห็นลูกสาวคนโตที่อายุสิบสองปีนั่งร้องไห้อยู่ก็เลยสอบถามเป็นอะไรทำไมถึงนั่งร้องไห้
ลูกบอกว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชายทำทีมาหาห้องเช่าแล้วก็มาถามเธอ
พอสบโอกาสเห็นกันอยู่เห็นอยู่กันตามลำพังบุกเข้ามาในห้องเลยค่ะพยายามกระทำอนาจาร
แต่ช่วงนั้นมีเพื่อนบ้านผ่านมาเห็นพอดีคนร้ายเลยหลบหนีไปฟังเสียงแม่หน่อยค่ะ เข้ามาเขามาถามว่ามีห้องเช่าไหมแถวนี้ ค่ะ แล้วพอดีก็ แล้วไงต่อ